ปัจจุบันมีคนที่เป็นโรคความจำเสื่อมอยู่กว่า สี่สิบห้า ล้านคนทั่วโลกนะครับ
นักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะหาสาเหตุและวิธีป้องกัน
วิธีหนึ่งที่จะทำได้ก็คือจับคนมาสแกนสมองเพื่อเก็บข้อมูล
ซึ่งก็ต้องเสียเวลาและก็ค่าใช้จ่ายจำนวนมาก
พวกเขาจึงได้คิดค้นเกมให้ดาวน์โหลดแล้วก็เล่นบนแท็บเล็ต
ซึ่งก็จะมีการถามข้อมูลอายุแล้วก็เพศของผู้เล่นก่อนการเล่น
และผลของการเล่นเกมทั้งหมดนะครับ
จะถูกส่งเข้าไปเก็บอย่างเซิร์ฟเวอร์

ก็จะยิ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์มีข้อมูลมากขึ้น
และก็เข้าใกล้การหาวิธีป้องกันรักษาโรคนี้ได้มากขึ้นเท่านั้นครับ
ดูเผินๆแล้วอาจจะคิดว่าเกมที่เห็นอยู่นี้
ไม่แตกต่างอะไรกับเกมคอมพิวเตอร์
หรือเกมออนไลน์ที่คนทั่วไปนิยมเล่นกัน
แต่ทุกครั้งที่เรือลำนี้ล่องไปตามจุดหมาย
ทั้งเกาะแก่งต่างหรือชายหาด
นั่นคือการรวบรวมข้อมูลสำคัญให้แก่ทีมนักวิจัย
เพื่อวิเคราะห์อาการสมองเสื่อมทั้งสิ้น
They're touching the screen, we get feedback. ดรฮิวโกสเปียร์นักวิจัยด้านประสาทวิทยา
ของมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนระบุว่า

จะเป็นตัวบอกวิธีการทำงานของสมอง
ทั้งการควบคุมเรือให้ล่องไปในทิศทางต่างๆ
การสัมผัสหน้าจอแต่ละครั้ง
ข้อมูลทั้งหมดนี้จะส่งไปถึงนักวิจัย
เพื่อช่วย ใน การ วิเคราะ ห์ การ ทำงานของส มอง Uh, all these sorts of things that are actually really
ในส่วน ต่างๆที่มี การเชื่อมโยง กัน um, may differ depending on
และเป็นตัวนำทางให้ไปในทิศทางต่างๆ
โดยจะมีสมองส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนแผนที่
ถ้าหากสมองส่วนนี้ได้รับความเสียหาย
ก็จะทำให้มีอาการของโรคสมองเสื่อม
และนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ต้องการหาคำตอบ
ว่าสาเหตุที่สมองส่วนนี้ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นได้อย่างไร
ซึ่งเปิดให้ดาวน์โหลดได้ฟรี
These sorts of things that are actually really um, may differ. สเปียร์บอกว่าเกมนี้จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เห็นว่า
มนุษย์มีความสามารถในการใช้แผนที่
จดจำสิ่งที่พวกเขาแล่นผ่าน
หรือจัดการกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ อย่างหมอกและควันได้อย่างไร
ซึ่งการตัดสินใจเหล่านี้ย่อมแตกต่างกันไป
ขึ้นอยู่กับภูมิหลัง อายุ และปัจจัยอื่นๆ อีกหลายด้าน
แมทธิว ไฮและฮิวโก้ สกอตสเลด
ได้สร้างเทคโนโลยีแกะรอยเอาไว้ภายในเกมนี้
โดยเกมจะบอกเล่าเรื่องราวของชายแก่
ที่สูญเสียความทรงจำไป

ล่องเรือเดินทางไปท่องเที่ยวทั่วโลก
ได้เห็นโลกกว้างและสัตว์ต่างที่น่าทึ่ง

เขาก็เริ่มมีภาวะความจำเสื่อม
ทั้งเขาและลูกชายจึงวาดรูปสิ่งที่พบ
ระหว่างการเดินทางของพวกเขาเอาไว้
เพื่อช่วยเตือนความทรงจำ

การเดินทางของพวกเขานั่นเอง
ไฮบอกว่าผู้เล่นเกมมีหน้าที่นำทางเรือลำนี้
ตามเก็บความทรงจำของพ่อที่หายไป

คือการไล่ตามรอยสัตว์แต่ละชนิด

ตามสภาพแวดล้อมที่พวกมันอาศัยอยู่

และเก็บภาพไว้ในบันทึกการเดินทาง
โดยผู้ที่ดาวน์โหลดเกมนี้จะต้องกรอกรายละเอียดของตัวเองลงไปก่อน
โดยเฉพาะอายุและเพศ
ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จะสุ่มตัวอย่างเก็บข้อมูล
จากผู้เล่นเกมทุกเพศทุกวัยที่มีเป็นพันๆคน
โดยผู้เล่นจะไม่ถูกกดดันหรือชี้นำการตัดสินใจใดๆ แถมยังไม่รู้ตัวด้วยว่าพวกเขากำลังมีส่วนร่วมในการวิจัย สำหรับผลการทดลองที่ได้มาพบว่าถ้าใครยังคงมีความจำดี
จะสามารถนำเรือไปในทิศทางที่ถูกต้องในเวลาอันรวดเร็ว
ส่วนใครที่เริ่มมีปัญหาก็ใช้เวลานานขึ้น
ขณะนี้ข้อมูลที่ได้มาจำนวนมากกำลังถูกเก็บรวบรวม

โดยเมื่อเทียบกับการเก็บข้อมูลจากการเล่นเกมแบบนี้
จะพบว่าช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายต่อหัวลงได้มากเลยทีเดียว
ซึ่งวิจัยเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ในสหราชอาณาจักร
ก็สนับสนุนให้คนเข้าร่วมกับการวิจัยนี้ให้มากยิ่งขึ้น
เพราะยิ่งมีจำนวนคนเข้าเล่นเกมมากเท่าไหร่
ก็จะทำให้นักวิจัยได้ข้อมูลเพื่อนำไปวิเคราะห์ได้ใกล้เคียงความจริงมากขึ้นเท่านั้น
ซึ่งถ้าหากใช้การทดลองในห้องปฏิบัติการ
คงต้องใช้เวลาหลายร้อยปี กว่าจะได้รับข้อมูลมหาศาลเช่นนี้
และการวิจัยอย่างลงลึกในรายละเอียด
ก็จะเป็นทางเดียวที่จะนำไปสู่การหาวิธีรักษาโรคสมองเสื่อมได้ต่อไป
ก็ยังไม่ใช่เครื่องมือในการวินิจฉัยโรคสมองเสื่อมได้
โดยปัจจุบันนี้ยังไม่มีหนทางในการรักษาผู้ป่วยโรคความจำเสื่อม
และยังมีประชากรทั่วโลกถึงกว่า สี่สิบห้า ล้านคนที่ป่วยด้วย
โรคนี้ จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน